ตอนนี้เนี่ยเราไปตรวจสอบสถานการณ์เพิ่มเติมที่นครศรีธรรมราชนะคะ
เพราะว่าตอนนี้หนักอยู่นะคะฝนตกหนักมีน้ำท่วมนะคะ
เสาไฟฟ้าล้มมีไฟดับด้วยในหลายพื้นที่
เรามีผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ที่เขาเกาะติดเรื่องนี้อยู่อย่างต่อเนื่องคุณศิวะพันธภาค
ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะมีการรายงานทางโทรศัพท์มานะคะคุณศิวะค่ะ

ครับ สวัสดีครับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมินะครับ ครับ
อยู่ตรงไหนของนครศรีธรรมราชคะ
ครับตอนนี้ผมกลับเข้ามาอยู่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ

ซึ่งบรรยากาศ หลังจากที่พายุถล่มช่วงตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นมานะครับ
พายุฝนก็หยุดลงแล้วนะครับแต่ว่าโดยทั่วไป
ช่วงกลางวันนะครับแต่ไม่มีฝนนะครับก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือระบบสื่อสารที่ยังยังยังใช้ไม่ไม่ทั่วถึงยังไม่สะดวกนะครับ
แล้วก็ไฟฟ้ายังดับอยู่หลายพื้นที่นะครับ
ไม่ว่าจะติดอยู่บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังดับอยู่
โดยเฉพาะที่อำเภอปากพนังนะครับก็ยังดับเป็นบริเวณกว้าง
ไม่ว่าคุณมนุษย์นาคเพชรนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของอำเภอปากพนัง
พยายามจะเร่งแก้ไขกู้ซ่อมไฟฟ้ามาได้บ้างนะครับ
แต่ว่าก็ยังยังไม่ได้ทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะที่ แหลมตะลุมพุกนะฮะ
แหลมลำพุกซึ่งมีไฟฟ้า เสาไฟฟ้าแรงสูงล้มจำนวนแปดต้นนะครับ
ก็ไม่สามารถที่จะไปซ่อมได้เนื่องจากว่าระดับน้ำท่วมสูง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ยังยังเข้าไปไม่ถึงนะครับ
ก็คิดว่าพรุ่งนี้คงจะเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วก็พื้นที่อื่นนะครับก็ยังไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างนะครับ
แม้แต่สถานีตำรวจก็ก็ไฟฟ้าดับเหมือนกันครับ
ลำบากเหมือนกันนะฮะ ก็ไปซื้อเทียนก็หาซื้อกันไม่ได้นะครับ
เนื่องจากว่าร้านค้าก็ปิดแล้วก็ร้านเซเว่น ก็ไฟฟ้าดับเหมือนกัน

ในขณะที่ฝั่งฝั่งชายจะฝั่งทะเลนะครับ ฝนหยุดตกแต่ว่ามีลมกรรโชกแรง
เทือกเขาหลวงก็ โดยเฉพาะแถวอำเภอทุ่งสงทุ่งใหญ่บาง ทุ่ง

ระดับน้ำก็สูงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะที่ถนนสาย ลันสกานครแถวบริเวณสะพานวังก้องนะครับ
น้ำท่วมสะพานขาด รถไม่สามารถไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องลุ้นกันคือค่ำคืนนี้พี่น้องชาว
เขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเอ่อ
ก็ลุ้นว่าน้ำน้ำป่าจากเทือกเขาหลวงที่ไหลลงสู่คลองท่าดีนะครับผ่านสะพาน
ท่าใหญ่ขณะนี้ระดับน้ำสูงถึงหกร้อยสิบห้าเซนติเมตรแล้วนะครับ
ก็คาดว่าจะมาถึงในตัวเมือง เอ่อนครศรีธรรมราช เอ่อ
อีกแปดชั่วโมงก็คงจะเช้าเช้ามืดเช้ามืดวันพรุ่งนี้นะครับอืม
ลุ้นกันว่าจะท่วมอีกอีกหรือเปล่านะครับ
ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับส่วนถนนสายหลักหลัก
สายนครสุราษฎร์ธานีก็วิ่งผ่านได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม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

ภัยบุญนาคพิพิมารนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปสำรวจ
บ้านของผู้อพยพก่อน

พอไหมครับเพียงพอไหมครับศูนย์ต่าง
พอพอครับผมก็มีอยู่บางจุดนะครับ
ท่าสาราเมื่อช่วงพายุถล่มเมื่อช่วง

วันช่วงบ่ายปรากฏว่า ประมาณสักพันคนได้นะครับ
อำเภอท่าสารา แรงพายุทำให้ หลังคารั่ว

นะครับทางอำเภอท่าสาราก็ได้เร่งอพยพ
ผู้อพยพประมาณสักหนึ่งพันคนนะครับ
ทยอยไปยังห้องประชุมมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
ซึ่งปลอดภัยกว่าแล้วก็มั่นคงแข็งแรงกว่า
นะครับก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไปแต่ละจุดไปเรื่อยนะครับ
แล้วที่บอกว่าถ้าสถานการณ์คลี่คลายพรุ่งนี้
ผู้อพยพที่ไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก็จะสามารถกลับบ้านได้
อันนี้หมายถึงทุกพื้นที่เลยไหมคะ
หรือว่าทยอยในบางจุดบางอำเภอ

เพราะว่าต้องให้ทางจังหวัดนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปสำรวจก่อนนะครับ
ว่าบ้านได้รับความเสียหายหรือว่าปลอดภัยมากน้อยเพียงใดนะครับ
ถ้าปลอดภัยดีแล้วก็จะอนุญาตให้กลับบ้านได้
ก็คิดว่าคงจะไม่เกินภายในพรุ่งนี้นะครับ
คงจะได้กลับกันหมดนะครับถ้าถ้าไม่มีความเสียหายมากนะครับ
ค่ะเอาละค่ะสอบถามจากคุณศิวะเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ

ครับขอบคุณมาก ค่ะขอบคุณคุณศิวะนะคะ
คือตอนนี้เป็นช่วงของการอบพยพหนีภัยกันก่อนนะ
เดี๋ยวฟื้นฟูเยียวยาเข้าไปที่บ้านก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ